กรณีเกาะนาคาน้อยที่จังหวัดภูเก็ตนะคะที่มีปัญหาเรื่องของการออกเอกสารสิทธิ์ที่ไม่ถูกต้องในที่ดินบางแปลง
แล้วก็มีกรณีที่กลุ่มชายชะกันมีอาวุธพยายามจะบุกเข้าไปแพ่วถางป่านะคะ
เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่คนพูดถึงในโลกโซเทียลกันอย่างกว้างขวาง
ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้สั่งการให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอให้เข้าไปตรวจสอบในเรื่องนี้ค่ะ
นายจำเริญทิพยพงธาดาผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
กล่าวถึงกรณีที่มีการระบุว่าเอกสารสิทธิ์บางแปลงที่ถูกออกบนเกาะนาคาน้อยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
หลังคนในครอบครัวฮิรัญพฤกษ์ได้โพสต์ภาพและข้อความลงในสังคมออนไลน์
ขณะนี้อยู่ในขบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่นะคะ
โดยได้มอบหมายให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตและในอำเภอเมืองภูเก็ต
พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
กรณีมีกลุ่มชายชะกันอ้างว่ามีอาวุธจะเข้าไปถางป่า
และขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบเอกสารสิทธิ์
ว่าออกมาโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
ส่วนกรณีที่ครอบครัวฮิรัญพฤกษ์ระบุว่ามีกลุ่มคนข่มขู่
คุกคามความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ก็ขอให้เขาแจ้งความกับเจ้าหน้าที่รัฐ
เพื่อสืบสวนข้อเท็จจริงและดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
และสามารถร้องขอกำลังเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลความปลอดภัยได้
รวมไปถึงที่ดินที่ทางครอบครัวถือครองสิทธิ์อยู่บนเกาะ
จังหวัดจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายไม่เข้าข้างฝ่ายใดค่ะ
ด้านพลตำรวจโทประวุฒิวงศรีนิน ผู้บัญชาการสำนักคดีคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม
บอกว่ากำลังเสนอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมออกคำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่
ครองพื้นที่ไม่ให้มีการเข้าไปตัดต้นไม้ในพื้นที่ดังกล่าว
คาดว่าภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้น่าจะได้ความชัดเจนค่ะ
เพราะอยู่ระหว่างการรอเสนอเข้าพิจารณาเป็นคดีพิเศษ
กับคณะกรรมการคดีพิเศษหรือกคพ.
ทำให้มีการอ้างกรรมสิทธิ์ถือครองเข้าไปดำเนินการในพื้นที่
ส่วนการแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากรณีที่พบว่ามีกลุ่มบุคคลพกอาวุธเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าว
ตำรวจในพื้นที่ต้องรับผิดชอบเข้าไปดำเนินการตามกฎหมาย